ตัวเลขก่อนได้ซื้อก่อนแต่จะถูกก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ

ขึ้นเหนือไปที่ไอ้ไข่ลูกแม่อิตอนนี้

ไอ้ใบเล่ค่ะคุณผู้ชมมันแสนรู้มากเลยใบเล่
ใบเล่ไม่ใช่แดงใบเล่ น้ำตาลใบเล่ อ๋อนี่เหรอ
แล้วสวมใส่อะไรน่ะเสื้อของพี่กู้ภัยเอามาให้ใส่

พอมีคนไปไหว้ไอ้ไข่นะ
มีคนมาตรงนี้ตอนนี้คนไม่มานะเฝ้าก่อน
เฝ้าก่อนพอมีคนมาปุ๊บเปิดทางให้เลยจ้ะ

เมืองเชียงใหม่นี่นี่เอ้าเมื่อกี้ยังชมอยู่เลยอะ
หยอกกันเปล่า เออน่าจะหยอกกันนี่นี่ค่ะใบเล่ใบเล่นะ
หมาอายุสิบปีแล้วนะคะมันมาเป็นองครักษ์พิทักษ์ไอ้ไข่อยู่ตรงนี้นะคะ
มันไม่เหงาอีกต่อไปแล้วสำหรับไอ้ไข่นะฮะมีคนมากราบไหว้
คนมากราบไหว้ตอนนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยเลี้ยงไว้สำหรับใบเล่เป็นหมาที่เชื่องมากแสนรู้
ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยบริเวณวัดนะคะแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาแก้บน
จุดประทัดมีควันไฟมีเสียงดังมันก็จะทำหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ทำหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วเข้าไปตรวจสอบทันทีนะคะ แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมจุดแรกผ่านไปนะคะไอ้ไข่วัดท่าใหม่อินะคะ
ตอนนี้เนี่ยคือคนยังมาต่อเนื่องล้วงไข่ในบาทแล้วเอาเลขเนี่ยไปซื้อที่ลอตเตอรี่หน้าวัด
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็เอาอะไรล่ะ
รกแมวที่ถือว่าเป็นของขลังมาไว้ให้กับลูกค้ารูปคลำด้วย
เพื่อเป็นการเพิ่มความสิริมงคลนี่ไงรกแมวนะคะ
สร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอารกแมว
วางไว้บนลอตเตอรี่ที่ซื้อเนี่ยจะนำมาซึ่งโชคลาภนะฮะ
ต่อที่ชัยนาธค่ะชัยนาธคุณมาลีเสือยางอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ดวงเฮงงวดที่แล้ว ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หนึ่งเจ็ดหลายสิบใบก็นำชุดไทยแล้วก็น้ำแดง
เครื่องเส้นไหว้ต่างเนี่ยนะคะพวงมาลัยมาแก้บนไอ้ส้มฉุนยักษ์
หลังจากที่แก้บนเสร็จแล้วทำไงจุดทูปไหว้ไอ้ส้มฉุนอีกครั้งหนึ่ง
พอจุดทูปไหว้มันก็มีเลขที่ปลายทูบถูกไหม
เลขที่ก้านทูบนั่นแหละคุณป้ามาลีบอกว่า
เดี๋ยวจะเอาเลขตรงนั้นนี่แหละไปซื้อลอตเตอรี่โอ้โห
ถ้าดูตรงนี้นี่ดูเลขไม่ถ้วนเลยนะกี่เลขอะ

ก็เลยตัดสินใจเอาเฉพาะเลขทูบของแก
เพราะถ้าเกิดว่าให้เอาทั้งกระถางทูบเนี่ย
ไม่ไหวจะเคลียร์จริงนะคะ ครับ
ก็มีพี่ไข่มีพี่ส้มฉุน
ผมก็ต้องเอาพี่กุมารทองจุกดำมาสู้แหละครับ

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
บรรยากาศคึกคักนะครับไปด้วยนักเสี่ยงโชค
เขาไปแวะไปไหว้ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ

ที่มีรูปหล่อกุมารทองจุกดำสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
อยู่ในท่าถือปืนยืนจังก้าอยู่นี่แบบนี้เลยนะฮะ

สวมแว่นตาดำซะด้วยดูเท่ธรรมธแมง

อ้าวนายกรนครไทยนะครับ
หนึ่งในคนที่มาขอพรเล่าบอกว่า
ชวนภรรยามาทำบุญถวายสังขทานครับ
แวะมาไหว้ขอพรกุมารทองจุกดำด้วย

จากกุมารทองจุกดำมาแล้วสามงวด

ที่สำคัญคือไอ้สามตัวนี้ทั้งชอบทั้งตรงใจเลยนะฮะ
ไปดูบรรยากาศที่อาสมอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างนะครับ
ก็คึกคักไม่แพ้กันบรรดานักเสี่ยงโชค

ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างกันตลอดทั้งวันนะฮะ
นี่โอ้โหเอาฟักทองมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
นางสมใจสืบมงคลอายุหกสิบสองปีนะครับ
คนที่ใส่แว่นยืนตรงกลางนี่นะฮะ
ชาวจังหวัดอ่างทองมากับเพื่อน

แล้วก็มาขอเลขเอากลับไปเสี่ยงโชคด้วย
เล่าว่าก่อนหน้านี้เคยได้รับโชคมาแล้วสองครั้งนะครับ
ล่าสุดคืองวดที่ผ่านมาถูกลอตเตอรี่
เลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดอะโอ้โหรับไปเจ็ดหมื่นนะฮะ
คราวนี้ก็เลยชวนเพื่อนมาแก้บนนะครับ
ขณะที่นักเสี่ยงโชคไปส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรนะครับ
โดยตัวเลขเหล่านี้เกิดจากการวิธีจรดตัวเลข
หรือที่เรียกว่าเลขโสรสสรตะครับ
มีทั้งหมดหกตัวด้วยกันครับ
ขยับต่อจังหวัดแพร่ฮะสาววัยเบนเจอร์เพศ ยี่สิบห้า ปี
อยู่ดีเนี่ยมีกองทัพงูเห่ามาเขย่าขวัญ
แล้วก็มากันเอิกอเลิกเลยเกือบยี่สิบตัวฮะ

พี่พี่ผิดขาวเปล่าไปดับเพลิงเหรอ?

ก็เลยต้องเรียกรถดับเพลิงปพ
รูนี้พี่พี่เอาน้ำอัดเข้าไปเลย เอาน้ำ
เอาน้ำอัดเข้าไปเลย งูอะแล้วแล้วอีกทาง งูเหรอ
ทาง ทางนู้นมันมีทางออกเหรอ มัน วันเวมันคือเข้าแล้วก็ออก

แล้วเป็นจริงฮะอัดฟืดเข้าไปมันออกมาทีละตัว

งูเห่าทุกตัวสิบตัวแรกฮะ

เมื่อไม่กี่วันก่อนเคยเห็นหลังไวหางไว

เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาน้ำออกท่อน้ำออก
เอาเบนซินอัดเข้าไปแทน
รูเดิมฮะคราวนี้ออกมาอีกหลายตัวเลยอะ
ตัวใหญ่ตัวแม่มันก็ออกมาด้วยร่วมแล้ว สิบหก ตัวเต็มๆ
นี่งานแรกงูเห่าฮะเขย่าขวัญ

คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าเกือบเสียท่าเจ้างูเห่าตัวเล็กฮะ

อยู่ดีเนี่ยงูเห่ามันโผล่มายายกำลังจะล้างจานแล้วมันมาอยู่ตรงนี้
ข้างเขียงยายข้างจานที่กำลังจะล้างสุดท้ายแล้วต้องเรียกเจ้าหน้าที่มา
มันก็ดุเหมือนกันมันพยายามจะขู่ฟ่อฮะ
ท้ายที่สุดก็สามารถจะสยบไอ้เจ้างูเห่าตัวมันก็ไม่เล็กนะตัวมันเกือบเมตรเหมือนกัน
สามารถสยบเจ้างูเห่าตัวเล็กตัวนี้ได้นี่คือสองเหตุการณ์จากสถานการณ์งูเห่าครับ